ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า

ออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ

จำได้สิคะพวกคุณจัดรายการกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะ
ไทยรัฐทีวีก็ติดตามข่าวเรื่องนี้เต็มที่นะครับ แล้วก็มีวีรบุรุษท่านหนึ่งก็คือจ่าแซม นาวาตรีสมานกุนันนะครับอดีต
เข้าไปทำหน้าที่ในการลำเลียงขวดอากาศไปจากโถงสามไปที่สามแยก
วันที่ ห้า กรกฎาคม สองทุ่มกว่านะครับในการเดินทางเข้าถ้ำ
แล้วก็เสียชีวิตลงในช่วงเวลาตีหนึ่งของวันที่หกกรกฎาคม

ถือว่าครบรอบ๑๐๐วันการจากไปของนาวาตรีสมานกุนันแล้ว
เขามีพิธีในการทำบุญอุทิศส่วนกุศล หนึ่งร้อย วันให้กับนาวาตรีสมานนะครับ
โดยพระครูประยุทธ์เจติยานุการรักษาการเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยวาว
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยนักฟุตบอลเยาวชนทีมหมูป่าอาคาเดมี่
นำโดยโค้ชเอกนายเอกพลจันทวงศ์ผู้ช่วยโค้ชทีมหมูป่าอาคาเดมี่
เดินทางไปยังถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแล้วก็เด็กทุกคนนะครับ
สิบสาม ชีวิตติดถ้ำหลวงบนดอย เอ่อ ขออภัย บนวัดพระธาตุดอยวาว
ทำบุญถวายพระไตรจีวรแล้วก็ทอดผ้าบังสุกุลแก่พระสงฆ์แปดรูป
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าแซม
ก่อนที่จะเดินทางด้วยรถตู้สี่คัน
ไปยังอำเภอจตุรพักษ์พิมายจังหวัดร้อยเอ็ด
เพื่อทำบุญหนึ่งร้อยวันร่วมกับญาติพี่น้องของจ่าแซมในวันนี้นะครับ
ก็ไปที่บ้านเกิดของจ่าแซมนะ ใช่ครับ ร้อยเอ็ดค่ะ
ขณะที่นายนรงศักดิ์โอสธนากร

แล้วก็อดีตพบศูนย์
ในการช่วยเหลือค้นหาหมูป่าอาคาเดมี่นะครับ
เปิดใจกับไทยรัฐทีวีในฐานะผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการ
ร่วมค้นหาผู้สูญหายถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

สิ่งที่ยังคงอยู่ในใจไม่ลืม

แต่ในความเสียสละของจ่าแซม

สู้ในการเข้ากู้ชีวิตทีมหมูป่า
ทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ